ต้องบอกว่าเราได้พลเมืองดีอีกหนึ่งคน
ที่ช่วยจับหนึ่งในสี่คนร้าย
ก็ที่พยายามหลบหนีจนทำให้ตำรวจเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะนำตัวมาสอบสวนได้แบบทันท่วงทีเลยค่ะ
เรื่องราวนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
นี่เลยบันทึกภาพเอาไว้วินาทีที่นายนิทิศอิ่มรถ ขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คันสวมสีส้มนี่ ชน ใช่ค่ะ
แบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือตัดสินใจขับรถชนเลย
ชนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายชาวจีนที่ร่วมกับเพื่อนอีกสามคน
ศูนย์การค้าสามยอดพลาซ่าที่ถนนเจริญกรุงแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
ซึ่งทำให้เพื่อนร่วมแก๊งถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามคน
ขณะที่คนร้ายรายนี้วิ่งหลบหนีเข้ามาภายในซอยสิริชัยหนึ่ง
ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
บอกว่าตอนนั้นจอดรอรับผู้โดยสารตามปกติเลย
แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็เลยวิ่งออกมาดู
พบกับคนร้ายวิ่งหนีออกจากศูนย์การค้าค่ะ
ก็เลยตัดสินใจขับรถจักรยานยนต์ตามเพื่อช่วยจับคนร้ายทันที
แต่ขณะที่คนร้ายวิ่งหลบหนีเข้าไปในสวนรมณีนาถเนี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชุด
เพื่อที่จะหนี จังหวะนั้นเองคุณผู้ชม
เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามมาทัน
แต่คนร้ายก็ยังวิ่งหนีต่อไปก็เลยตัดสินใจ
ทำยังไงดีล่ะขับรถพุ่งเข้าชนเพื่อหยุดคนร้าย
แบบภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เขาก็ทำท่าจะจ้างรถผมคือเขานึกว่าผมไม่รู้ไง
ทำท่าจ้างผมว่าผมถามสองคำ

แต่ก็จับเขาไม่ได้คือเขาลุกกระโดดขึ้นไปบนนู้นก่อน
พอดีก็ตะโกนให้คนช่วยไปเรื่อยบอกช่วยจับหน่อยคนร้ายคนร้าย
ก็ตะโกนให้คนช่วยผมก็มีมอไซคันหนึ่ง
กระโดดฟ้าขาเขาไว้ตอนที่เขาปีน
เขาก็สะบัดหลุดแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนเลย
ซึ่งการเข้าช่วยจับคนร้ายของนายนิทิศ
ก็ทำให้ตำรวจสามารถจับคนร้ายรายนี้เอาไว้ได้นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเข้าสอบปากคำ
ทราบว่าคนร้ายรายนี้ก็คือนายหวีคุณเผิงชาวจีน
ซึ่งข้อมูลที่ตำรวจได้จากการสอบปากคำนายหวีเนี่ย
ทำให้ตำรวจทราบว่ากลุ่มนี้มีการวางแผนการทำงานแบบเป็นขบวนการค่ะ
เพราะว่าเตรียมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุรวมถึงหลบหนี
นอกจากนี้ก็ยังพบว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้
มีวิทยุสื่อสารพร้อมกับหูฟัง
ก็เลยเป็นข้อมูลที่เชื่อได้ว่าทั้งหมดมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี

จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้ายข้ามชาติหรือไม่
ขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ